ไปดูเรื่องกันต่อเลยครับเรื่องของผัวผัวเมียเมียคุณผู้ชมผัวโหดตืบเมียน่วมแค้นจัดเมียไม่ทำงานบ้าน
อันนี้เป็นสิ่งที่ฝ่ายผู้ชายคือผัวเขากล่าวอ้างอย่างนั้นว่า
ผมนะทำงานหาเงินเลี้ยงเมียทำไมเมียไม่ทำงานบ้านผมเหนื่อยโมโห
เดี๋ยวจะถามคุณว่างานบ้านใช่ไหมไม่ใช่การบ้านนะ งานบ้านปัดกวาดเช็ดถูอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกเพราะฝ่ายเมียบอกว่าโอ้โหทั้งน้ำร้อนมาลาดฉัน
ทั้งเอาไม้มาตีฉันกระดูกหักล่าสุดแขนฉันก็หักมันมันเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ไม่ทำงานบ้านมันเกินไปนี่มันจะเอาให้ตายหรือเปล่า
เขาหนีมาเลยนะมาร้องทางด้านของมูลนิธิปวีนาเพื่อขอให้ช่วย
ดูสภาพหน้าของเธอ อันนี้สามีบอกว่ารักเมียมากนะ
มันไม่ใช่แล้วนี่ แล้วดูสภาพเมียปางตายนี่รักยังไงก่อนเออ
คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปีเท่านั้นนะฮะหอบร่างกายมาร้องขอความช่วยเหลือกับมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
นะสภาพเนี่ยคุณผู้ชมสะบักสะบอมผิวหนังลอกเพราะโดนน้ำร้อนลวกตามร่างกายที่หน้าแขนทั้งสองข้าง นะฮะ
มีรอยแผลถูกฟันที่หลังนะแขนซ้ายถูกตีจนกระดูกแตกต้องผ่าตัดเอาเหล็กดามนะฮะ
เธอบอกว่าอยู่กินกับสามีมาเก้าปีคุณผู้ชมก่อนหน้านี้สามีขายไก่ชน
แต่ช่วงโควิดไม่มีงานทำเนาะไม่มีเงินต้องย้ายออกจากห้องเช่าไปปลูกกระต๊อบอยู่ที่ที่หนึ่งที่ราชบุรียึดอาชีพเก็บของเก่า
หลังสามีอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุนะคุณ เสพยาบ้า กินเหล้ามี อารมณ์รุนแรง ค่ะ นั่นไง อืม
เดือนมกราคมสามีเอาไม้ตีจนแขนหักซี่โครงหักต้องผ่าตัดดามเหล็กเย็บยี่สิบหกเข็ม
แล้วสามีก็กลับมาง้อขอคืนดีนะเธอก็อะเห็นว่ามาง้อก็กลับไปอยู่ด้วย

ยังกลับไปแต่หลังจากนั้นโดนทำร้ายเรื่อยมา
จนกระทั่งยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คิดว่าเธอเนี่ยโยนกุญแจบ้านทิ้ง
ก็เลยด่าเธอต้มน้ำร้อนมาลาดใส่หน้าใส่ตัวเธอ
นอนสมเป็นไข้อยู่หลายวัน
เพราะอักเสบด้วยความโดนน้ำร้อนไป

มีนาคมเธออาศัยจังหวะสามีไปข้างนอก
หนีออกมาหายายที่กรุงเทพ
แล้วก็เลยประสานขอให้ทางด้านของมูลนิธิปวีนาหงษกุลช่วย
เรื่องต้นตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์ทำแผลทุกวัน

แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับสามี
แล้วสามีว่ายังไงฟังเขาหน่อยละกัน
สามีคือในเอกบอกว่าโอ๊ยผมอะนะรักเมียผมมากนะ
ที่ผ่านมาไม่เคยให้เมียทำอะไรเลย
เขาทำงานหาเงินเลี้ยงเมียตลอดเอาเงินให้ใช้
แต่ก่อนมีปัญหาเริ่มปัญหามันมาจากเรื่องเงินก่อน
เอาเงินเนี่ยให้แม่ของเอกใช้แต่ไม่ได้ให้แม่ยายใช้
เมียเลยไม่พอใจมีปากเสียงกัน
อีกหนึ่งเรื่องเมียไม่ยอมทำงานบ้านเลย
เขาทำงานมาเหนื่อยต้องมาทำเองทั้งหมด
แต่จุดเดือดคือตรงที่ว่าเมียเนี่ยไปบล็อกเฟซบุ๊คเขา
ทำให้เขาขายไก่ชนไม่ได้ลูกค้าหายรายได้หด
ก็เลยโกรธมากก็เลยทำร้ายร่างกายเมียไป
คือจะอ้างอะไรก็ได้มันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะทำร้ายร่าง
สารพัดไอ้ส่วนที่เมียบอกว่าเอาน้ำร้อนไปลวกเนี่ยไม่จริงนะ
ผมแค่บังเอิญไปถีบเมียแล้วเมียล้มแล้วไปโดนหม้อต้ม
น้ำร้อนก็เลยไปหกใส่เมียเขาเท่านั้นเอง
อันนี้เขาก็กล่าวอ้างแล้วดูสภาพเมีย
สุดท้ายเอกบอกแบบนี้ว่าอยากจะตามไปหาเมียไปง้อเขาเหลือเกิน
อยากจะไปง้อเขาที่กรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้โอกาสผมหรือเปล่า
เขาดำเนินคดีแล้วเขาแจ้งความแล้วเขาไม่น่าจะกลับไปแล้วล่ะ

ฝ่ายหญิงเองก็ต้องให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตที่ดีด้วยนะคุณผู้ชมนะ